ต่อกันที่เรื่องของเอกสารลับที่มีเผยแพร่ออกมาเมื่อวานนี้
ก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้
ที่ระบุว่าคอรมอวันนี้จะอนุมัติในการโยกสลับจังหวัด
ของผู้ว่าราชการจังหวัดสี่จังหวัดด้วยกัน
ในนั้นก็คือผู้ว่าราชการจังหวัดชนบุรีและนนทบุรี
ที่มีปัญหาว่าถูกชาวบ้านเขาออกมาร้องเรียนว่า
โอ้โหทำไมจัดงานวางดอกไม้จันทร์

ทำให้ประชาชนเดือดร้อนวางไม่ได้ไม่ดูแลให้เหมาะสม

แต่ว่าที่สุดแล้วครับวันนี้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับ
ไม่ได้มีการย้ายสลับจังหวัด
แต่เป็นการย้ายมาช่วยราชการนะครับ
โดยพลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย

ตามที่มีเอกสารหลุดเผยแพร่ออกไปเมื่อช่วงค่ำวานนี้
แต่ให้ย้ายมาช่วยราชการที่สำนักประหลัดสำนักนายรัฐมนตรี

ซึ่งยังไม่ได้ระบุระยะเวลา

และป้องกันการคอรหานะครับ
ตัดสินใจให้มาช่วยราชการแทน
ความเป็นจริงนะ แล้วเราก็รับฟังเสียงของพี่น้องประชาชน หน้าที่ของข้าราชการก็ต้อง อะไรปฏิบัติหน้าที่ ให้ประชาชนสังคมเกิดความพึงพอใจนะ แล้วเมื่อเราไปสอบสวนแล้วก็ยังไม่มีความผิดแต่ว่าเพื่อให้ให้การทำงานมันสามารถเดินไปอย่างราบรื่นก็ก็ น่าจะเป็นแนวทางที่ดีที่สุด
ท่านบอกว่าไปสอบสวนแล้วยังไม่มีความผิดนะ
กรณีที่ประชาชนร้องเรียนเรื่องการ
จัดพิธีวางดอกไม้จันทร์

แต่ก็ให้การทำงานในพื้นที่ราบรื่น

พลเอกอนุพงศ์ยังได้กล่าว
ถึงเรื่องการเสนอย้ายในที่ประชุมคอรมอลวันนี้เนี่ย
ว่าเป็นการลดความขัดแย้งด้วยให้งานเดินหน้าต่อไปได้
ผู้ว่าทั้งชนบุรีและนนทบุรี

พร้อมกับย้ำว่างบประมาณที่กระทรวงมหาดไทยอนุมัติ
ให้แต่ละจังหวัดเป็นการใช้งบของส่วนกลาง
ไม่ใช่ส่วนท้องถิ่นทุกอย่างมีขั้นตอนและสามารถตรวจสอบได้
และทันทีที่เห็นผลมติคณะรัฐมนตรีออกมาแบบนี้นะคะ
ผู้ว่าราชการทั้งสองจังหวัดไม่ให้สัมภาษณ์กับสื่อเลย
คือสื่อก็ไปรอทำข่าวอยู่แล้วล่ะเพราะว่ากระแสข่าวออกมาตั้งแต่เมื่อวาน ครับ
สักร้อยกว่าคนร้อยห้าสิบคนได้อะค่ะ
ทางการเห็นความสำคัญของประชาชนนะคะ
ที่ทำไม่ดีไม่ดีจะได้รู้สึกบ้างค่ะ ว่าสิ่งที่ทำมันผิดจริง ครับในกลุ่มในกลุ่มเรามีมีความรู้สึกไงพอ

มีการออกมาชุมนุมขับไล่เหมือนกับที่ชนบุรีนะฮะ

ว่าส่วนหนึ่งก็ไม่พอใจเรื่องการบริหารจัดการของผู้ว่าในวันนั้นนะครับ แต่ก็มีรายงานว่ากลุ่มประชาชนที่มาประท้วงมาขับไล่ใน
ส่วนใหญ่พบว่าเดินทางมาจากอำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรี
ตามรายงานระบุว่าจะมารวมตัวกันในทุกช่วงเย็น
โดยมีสมาชิกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรายหนึ่ง
ที่ไม่พอใจการทำงานของนายพักครทรในหลายเรื่อง
รวมทั้งการยกเลิกให้เช่าตลาด
อนุมัติให้จัดกิจกรรมที่ทางกลุ่มเสนอ
ก็เลยไม่รู้ว่าจะถือจังหวะนี้หรือเปล่า
อันนี้เป็นรายงานนะฮะที่ เขามีรายงานว่ากันมา
ผู้สื่อข่าวก็ถามท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเหมือนกัน
ว่าพอมีคำสั่งยกย้ายผู้ว่าทั้งสองจังหวัดแบบนี้เนี่ย

กลัวว่าจังหวัดอื่นก็อาจจะมีประชาชนลุกฮือขึ้นมา

ท่านรัฐมนตรีก็เลยบอกว่าไม่น่าจะเป็นอย่างนั้น
สังคมก็ต้องอยู่ตามความเป็นจริง
ไม่น่าจะมีพฤติกรรมลอกเลียนแบบนะคะ